ส่วนเรื่องนี้เตือนภัยสุภาพสตรีคุณผู้ชมค่ะ
คนนี้เนี่ยเขาไปเจอโรคจิตแอบถ่ายในห้องน้ำในปั๊มน้ำมันมาแล้วนะคะ
แล้วพอโดนจับได้นะทำโวยวายอ้างว่าเข้าห้องน้ำผิดค่ะ
เนียนเลยค่ะเนียนเลยคือผู้ชายคนนี้ออกมาจากห้องน้ำหญิงนะคะ
ซึ่งผู้หญิงคนนี้เขาอยู่ห้องข้างเขาก็รู้แล้วแหละว่ามันมีคนใช้ห้องน้ำอยู่ข้าง
แต่ไม่คิดว่าเป็นผู้ชายแล้วรู้สึกเหมือนกับว่ามีมือถือเนี่ยสอดเข้ามาจากใต้ห้องน้ำ
ปรากฏว่าเขาก็มองมองอยู่หลายครั้งนะคะเห็นท่าไม่ดีเลยรีบออกมาจากห้องน้ำแล้วก็ตั้งกล้องถ่ายไว้แบบนี้ค่ะ
เพื่อนของเขาเดินมาเข้าห้องน้ำทีหลังก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นก้มดูเจอจริงค่ะ
ผู้ชายคนเมื่อกี้ค่ะเสื้อเขียวอายุประมาณสามสิบห้าปีอยู่ในลักษณะไม่สวมเสื้อผ้านะคะ
แล้วก็ถือในมือเนี่ยมีโทรศัพท์อยู่เนี่ยแหละค่ะเขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะคะ
ผู้ชายคนนี้เดินอ้อมไปข้างหลังห้องน้ำผู้ชายแล้วขับรถออกไปเลย
ไปอยู่ในห้องน้ำผู้หญิงแล้วใช้โทรศัพท์มือถือทำบางสิ่งบางอย่าง
ตอนนี้เธอไปแจ้งความไว้ที่สพโพแก้วแล้วค่ะจังหวัดนครปฐมค่ะ
พอเพื่อนเห็นใช่ไหมคะเขาก็ตะโกนเลยโรคจิตเขาก็บอกว่า อะไรไม่ได้ถ่าย
เขาไม่ได้ถ่ายเขาปวดท้องเขาเข้าห้องน้ำผิด ตามในคลิปเลยอะค่ะ
คนเข้าห้องน้ำทำไมต้องถอดเสื้อผ้าทั้งทั้งทั้งตัวเลยอะคะไม่ได้ใส่อะไรเลย
แล้วเห็นเขาเอ่อตอนที่เพื่อนก้มดูก็เห็นเขาเอนตัวค่ะถือโทรศัพท์ยื่นไปห้องห้องน้ำข้างๆด้วยค่ะ
แต่คือตอนนั้นอะ ดูตาเปล่าไม่ได้ก้มไม่ไม่ได้เอาโทรศัพท์ออกมาถ่ายแล้วทีนี้น้องที่ออกมาเขาสติดี
เขาก็เอามือถือขึ้นมาถ่ายเลยเห็นตอนที่เขากำลังจะเดินใส่เสื้อผ้าค่ะ
เดินออกมายังใส่เสื้อผ้าไม่เสร็จเลยอะค่ะ